ส่วนอีกหนึ่งที่ที่จะพาไปที่นี่ก็ฮือฮามากเหมือนกัน

แต่จะพาไปดูว่าชาวบ้านที่อุทัยธานีเขา
พบกับตะเคียนโบราณอายุกว่าสองร้อยปี
ที่สำคัญมันยาวมากกว่ายี่สิบเมตร

เพราะว่าเขากำลังทำพิธีเอาขึ้นมาจากน้ำ
โอ้โหสองร้อยปีขนาดนี้มีดีอะไรมาบอกหรือเปล่า

ขนลุกค่ะคุณชนะดูสิคะเนี่ยค่ะ หวัดเสียวนะมันต้องมีเรื่องเล่าแน่

เป็นบรรยากาศของการขนย้ายต้นตะเคียน
ขึ้นจากลำคลองห้วยขุนแก้วบ้านป่าหมากจังหวัดอุทัยธานี
ซึ่งตะเคียนต้นนี้เนี่ยใครที่มาเห็นก็ต้องตะลึง
ตะลึงตะลึงตะลึงตะลึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงกันหมดเลยคุณ

ตะเคียนต้นนี้มีความยาวกว่ายี่สิบเมตร

ตะลึง โอ้โหดูรถแบ็คโฮแล้ว ตะลึงยังไง

ไหมคุณต้องใช้รถใหญ่ขนาดนี้
คือความยาวเส้นรอบวงรอบลำต้นห้าเมตร
คาดว่าอายุเนี่ยก็สองร้อยปีอย่างที่บอกไป
ก็เลยสร้างความฮือหาให้กับชาวบ้านมากเลย
ซึ่งก่อนที่จะพบต้นตะเคียนต้นนี้นะ
มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้านด้วย

คุณสุนทรคุณสุนทรเป็นชาวบ้านปามาก
เล่าให้ฟังก่อนจะพบตะเคียนต้นนี้
เขาฝันว่ามีนางไม้มาบอกว่า
ให้ไปนำต้นตะเคียนขึ้นมาจากลำคลองห้วยขุนแก้ว

คิดว่าเป็นแค่ความฝันธรรมดา
จนอยู่มาภรรยาเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกว่า
ฝันเหมือนกันเลยแบบเดียวกันเป๊ะเลย
ก็เลยเริ่มเกิดความเฮ้ยหรือว่ามันจะมีจริง
เกิดความเชื่อขึ้นมาก็นำเรื่องไปบอกกับทางวัด
เพื่อที่จะมาหาคนช่วยขุด
แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้รับความสนใจ
จนกระทั่งเมื่อคืนวันเข้าพรรษาที่ผ่านมา
คุณพี่สุนทรกับภรรยาเนี่ยฝันแบบเดิมอีกแล้ว

อีกครั้งหนึ่งก็เลยไปเล่าเรื่องฝันแปลกเนี่ย
ให้พระครูอุทิศกิจจาธรเจ้าอาวาสวัดห้วยโศกท่านฟัง
ท่านเจ้าอาวาสก็เลยรับปากว่า
จะช่วยหาและนำต้นตะเคียนไปไว้ที่วัด

นี่หลังจากนั้นก็ทำการค้นหาค่ะคุณผู้ชม

มีตะเคียนจมอยู่ใต้ลำคลองนี้จริง
ท่านก็เลยได้ส่งรถแบ็คโฮสองคัน
พร้อมรถบรรทุกรถสิบล้อค่ะ
มาเพื่อทำการขนย้ายต้นตะเคียน
ซึ่งเรื่องนี้นะคะหลังจากที่ทราบข่าว
แล้วดังสนั่นหวั่นไหวทั่วป่าหมากเลยค่ะ
ชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงก็พากันมาดูการเคลื่อนย้ายตะเคียน
พร้อมกับพากันมาขอโชคขอลาบกับตะเคียน
เพื่อที่จะนำไป เสี่ยงโชคนั่นเองค่ะ
น้องใบตองไอ้ที่เป็นจุดขาวนี่เป็นปฏิหารด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ปฏิหารแหละค่ะเป็นน้ำมือของคนนี่แหละค่ะคุณ
แม้ต้นตะเคียนใหญ่ขนาดนี้นะคะคุณ
ก็งานนี้ต้องบอกว่าชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อความศรัทธา
ก็เลยมาขอเลขเด็ดอะพูดง่ายมาขอเลขเด็ดขอโชคขอลาบนี่แหละค่ะ
แต่ที่รู้นะมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันหน่อยนะจ๊ะ
แต่ใหญ่มากอะใหญ่จนต้องตะลึงตะลึงตะลึงตะลึงตะลึง

คือเราเห็นรถแบ็คโฮที่มายกต้นตะเคียนนะเรียกว่าล้อนี่เอียงขึ้นอย่างนี้เลย
รถแบบเอียงอะเพราะว่าน้ำหนักน่าจะเยอะมากนะคะ

ต้นตะเคียนคือเจอแต่ละทีก็คือฮา
เพราะว่าเป็นเรื่องที่เขาเชื่อกันมา

เป็นที่ล่ำลือกันมาอยู่แล้วนะครับ
โอ้โห เร่งแอร์อีกแล้ว เร่งแอร์อีกแล้ว
ขนลุกขนพองจนขนล่วงเกียวกาวหมดแล้วเนี่ย
ขนล่วงเต็มพื้นเลยเหรอคุณชนะ

เพราะว่าเรื่องราวของต้นตะเคียนที่บอกว่าเป็นต้นใหญ่เนี่ย

ว่าจะมีวิญญาณที่เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ
หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
เป็นเจ้าที่เจ้าทางสิงสถิตอยู่ในนั้น
ใช่แล้วเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านนะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าก็ธรรมดาแหละที่ไหนมีตะเคียนที่นั่นมีแป้ง

ที่ไหนมีตะเคียนที่นั่นมีแป้ง

เอ้าเชื่อเลยใครที่ชอบเรื่องแบบนี้อยากจะต้องมาทำข่าวกับน้องใบตองเป็นแน่

จะไปทำข่าวเรื่องเลขเด็ดกับดิฉัน
แม่อย่านึกนะว่าดิฉันไม่ไปไปค่ะ ครับ